ต้องมาติดตามพร้อมกันถือว่าเป็นเหตุฆาตกรรมที่สะเทือนขวัญมากเลยนะคะ
ติดตามพร้อมกันกับยิงเจาะหัวสามวัยรุ่นทิ้งศพหมกป่าค่ะ

ยิงหัววัยรุ่นทั้งสามอายุ สิบหกถึงสิบแปด ปีเองนะฮะ
นอนกองตายกันอยู่ตรงนั้นนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้ต้องตรวจสอบค่ะว่าสาเหตุมาจากอะไร
คือตำรวจเนี่ยนะคะลงพื้นที่ตำรวจสพเมืองสมุทรสาครเข้าไปถึง
ไปถึงตรงนี้คุณผู้ชมแล้วสภาพตอนที่ไปเจอ
เป็นศพสามศพนอนกองรวมกันอยู่อย่างนี้ค่ะ
แล้วทุกศพนะถูกยิงเจาะหัวทั้งหมดเลย
ครับเนี่ยค่ะซึ่งก็เข้าไปตรวจสอบตรงนี้เนี่ยมันเป็นป่าปลือ
อยู่ในซอยลิงเก่าที่ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองสมุทรสาครอยู่
เข้าไปสักประมาณสองร้อยเมตรนะคะ

เป็นชายไทยอายุประมาณ สิบหกถึงสิบแปด ปี

มีในคิวในป๋องและในออม
แล้วจากการชนะสูตรก็ปรากฏว่า
บาดแผลโดนยิงด้วยอาวุธปืนขนาดจุดสาม
เข้าที่ศีรษะทั้งสามศพ
น่าจะเสียชีวิตมาประมาณสิบชั่วโมงแล้วนะคะ

เจอทั้งขวดน้ำเจอหมอนเจอผ้าห่ม

แล้วเจออุปกรณ์เสพยาบ้า
ครับแล้วก็ห่างออกไปอีกสักประมาณสิบเมตร
ก็เจอรถจักรยานยนต์ล้มอยู่หนึ่งคันนะครับ
แล้วก็พวกอันนี้สายไฟ

รวมถึงมีร่องรอยของพื้นที่ที่ถูกเผา

เพราะมันเกี่ยวยงกับเรื่องของ อาการลักเล็กขโมยน้อย
ลักทรัพย์แล้วก็การขโมยสายทองแดงด้วย

แล้วก็เอาตรงนี้เอาทองแดงไปขาย
หน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดนะฮะ
ทีนี้ก็ต้องสอบแหละคนที่เจอศพคนแรก

เขากำลังจะไปเล่นน้ำกับเพื่อนที่ฝั่งหมู่สี่
ทีนี้ต้องเดินผ่านป่าปลือตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม
ตอนแรกที่น้องวัยสิบสามเดินผ่านมานะ
เห็นมองไกลเหมือนกับคนนอนอยู่
น้องเขายังคิดอยู่เลยเออคงเป็นคนมานอนหลับ
แต่ตอนนั้นเขาเห็นคนนอนนะเขาก็ตกใจแล้ว
พอคิดไปคิดมาลองไปดูซะหน่อยดีกว่า

ธผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าที่ตำบลท่าทรายนะ
บอกว่าคนตายกลุ่มนี้อาศัยอยู่รอบชุมชนแถวบ้านเอื้ออาทร
แล้วผู้ใหญ่บ้านก็บอกอีกด้วยว่าทั้งสามคนที่เสียชีวิต
มีพฤติกรรมลักเล็กขโมยน้อย
แก๊งนี้ค่ะมีทั้งหมดห้าคนอายุระหว่างสิบหกถึงสิบแปดปี

แล้วผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าล่าสุดเขาก่อเหตุคือขโมยสายไฟ
แล้วก็มาเจอเนี่ยพบเป็นศพทั้งสามศพแบบนี้ค่ะ
เด็กก็คืออยู่บริเวณรอบชุมชนนะครับ

แล้วก็แบบเขาก็มีหัวหน้าแก๊งเขาอยู่นะ
เป็นคนที่ว่ารักเล็กขโมยน้อยประจำ
อยู่อย่างเงี้ยครับก็ได้ปล่อยตัวไปก็คืออาจจะไปว่ากล่าวตักเตือนโดยประมาณนี้ครับ
แล้วก็เหมือนเคยก่อเหตุไปขโมยพวกสายไฟของโรงงาน
ในพื้นที่ชุมชนหมู่สี่แล้วก็หมู่ห้ามานักต่อนักแล้ว
ทางโรงงานเขาก็แจ้งความบ่อยครั้ง

เพราะว่าสิ่งของภายในโรงงานหายบ่อย
ใช่ค่ะแล้วก็รอบนี้เนี่ยที่โดนยิงอะ
ก็ไม่รู้ว่ามาจากการที่แบบโกรธแค้น
หรือว่ามีปัญหาส่วนตัวกับกลุ่มผู้ตาย
แต่ทีนี้เราก็เลยไปสอบถามแม่ของหนึ่งในผู้ตายเนี่ยนะคะ
คุณแม่คือนางสาวจุธารัฐพันบุรีอายุ สามสิบหก ปี
เป็นแม่ของในออมจันหอมวัยสิบเจ็ดปี
แม่บอกให้ฟังนะบอกว่าแม่จะมาพบพนักงานสอบสวน
มาให้ปากคำเพิ่มเติมรวมถึงจะไปรับศพลูกชายคนโต
แม่มีลูกทั้งหมดหกคนแล้วออมเป็นลูกชายคนโต
เป็นลูกติดกับสามีเก่าไม่ได้มีอาชีพอะไรเป็นหลักแหล่ง
แล้วลูกก็เคยมีคดีติดตัวเหมือนกัน
ก็คือเรื่องของยาเสพติดกับเรื่องของลักทรัพย์
ซึ่งลูกอยู่กับเพื่อนในพื้นที่ท่าทราย
แม่เองแม่ไม่รู้หรอกว่าลูกอยู่จุดไหน
ทีนี้พอรู้ข่าวว่าลูกโดนยิงเสียชีวิตแม่เสียใจมาก
แม่บอกว่าอยากให้ตำรวจจับตัวคนยิงให้ได้
จะได้รู้ว่าเป็นใครเพราะว่าพฤติกรรมเนี่ยโหดเยี่ยมเหลือเกิน

ส่วนเด็กหญิงเค้กอายุสิบปี
ซึ่งเป็นน้องสาวของ ในคิว น้องคิวนะคะน้องคิวอายุสิบสี่ปี
น้องคิวก็เป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตเหมือนกัน
น้องเค้กเนี่ยบอกว่าพี่ชายเคยมีคดีรักทรัพย์ในโรงงาน
รอบนั้นโดนแต่ก็ปล่อยตัวออกมานะถูกปล่อยตัวออกมา
ทีนี้ตัวน้องเองเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยได้สนิทสนมกับพี่ชายเท่าไหร่
เพราะว่าน้องก็บอกว่าพี่ชายชอบไปขโมยของ

คือตัวพี่ชายเวลาตั้งแก๊งออกมา

ลักเล็กขโมยน้อยแล้วก็อยู่แต่กับแก๊งนะครับ
เพราะว่าทางผู้ใหญ่บ้านก็เปิดเผยให้ฟังอีกอย่างหนึ่งก็คือ เนี่ยเด็ก ค่ะ

เพราะแต่ก่อนเขาอยู่ในชุมชนอยู่ในบ้านเอื้ออาทร

แต่ทีนี้ครับผู้ปกครองย้ายออกไป
ผู้ปกครองต้องไปทำงานในพื้นที่อื่น
แต่เด็กนะคุณไม่ตามไปด้วย
ก็มารวมตัวกันและอาศัยการลักเล็กขโมยน้อยเหล่านี้แหละ
เพื่อหาเงินมาประทังชีวิตนะครับ

เจ็ดชุดสืบสวนภูธรจังหวัดสมุทรสาคร

ก็เจอพวกอุปกรณ์ประแจไขควง
เปลือกสายไฟรถมอเตอร์ไซค์ที่ถูกถอดชิ้นส่วนแล้ว
แล้วก็มีร่องรอยของการเผาอย่างที่บอกเนี่ยนะคะ
ทีนี้ทางด้านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
ก็บอกว่าหลังจากตรวจในจุดที่เกิดเหตุแล้ว

จะเป็นข้อมูลในการสืบสวนหาตัวผู้ที่กระทำผิด
แล้วก็จากการตรวจสอบในพื้นที่ก็เจอหลักฐาน
พวกตระก้าในตระก้าเนี่ยก็มีอุปกรณ์ในการเสพยา
ตรงนี้น่าจะเป็นแหล่งที่เยาวชนชุดนี้เขาใช้เป็นที่หลบ
แล้วน่าจะมีเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดมาเกี่ยวข้องด้วย
แต่ว่าทีนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่ตั้งปมสังหาร
เรื่องของการฆ่ายกแก๊งไปที่เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะ
คือต้องตรวจสอบประวัติของผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นเยาวชนเหล่านี้ทั้งหมด
แล้วก็ประสานญาติมาทำการสอบปากคำเพิ่มเติม
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในระแวกที่เกิดเหตุ
ติดตามคนร้ายที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้นะครับ
แล้วก็ทีนี้ทางภูมิกับสพเมืองสมุทรสาคร
ก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าล่าสุดบอกว่า
ตอนนี้กำลังประชุมทีมชุดสืบสวน
คาดว่าช่วงบ่ายแก่วันนี้นะครับ
จะมีความคืบหน้าทางคดีเพิ่มเติม
ส่วนมูลเหตุในการก่อเหตุคาดว่าเป็นเรื่องบาดหมางส่วนตัว
นี่ไงบอกว่าอาจจะมีปมกัน
อาจจะเป็นเรื่องของความแค้นเกี่ยวกับเรื่องของการลักทรัพย์
หรืออาจจะเป็นปัญหาส่วนตัวกับเยาวชนกลุ่มที่เสียชีวิตนี้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้รอความคืบหน้าจากเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นคดีใหญ่ประจำวันของวันนี้เลยนะฮะ